ช่วงนี้พอมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์นะก็จะมีแบบนี้ติดต่อกันมา
ล่าสุดมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะทักแชทในเฟซบุ๊คไปจีบคุณครูสาวคนนึง
อยากจะจีบเขามากส่งคลิปการช่วยตัวเองไปให้เขา
ยังไม่พอมีคลิปหนึ่งใส่จีสติงสีชมพู
แล้วโพสต์ว่าดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะจ๊ะสาวว้าว
ขายของสักขนาดนี้ ศึกเถอะครับท่านครับ
เออใส่ทำไมจีสติงเนี่ยฮะนี่เห็นไหมโชว์หมุนไปหมุนมาที่หนักไปกว่านั้น
ก็จะมีคลิปที่เขาสำเร็จความไคร้นะแล้วบอกว่ามันเป็นวิชาเพศศึกษานยม
มีการรีวิวการใช้อาวุธต่างมากมาย

ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยนะเป็นคลิปที่พระสงฆ์รูปหนึ่ง
รวมทั้งส่งคลิปนี้ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคุณครูสาว
เพราะเขาหลงรักเขาจีบมานานนะครับ
พระรูปนี้เดิมทีจำพรรษาอยู่ที่เชียงบรายแต่ว่าไปเรียน
บวชเรียนไปพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่ม้อที่ลำปางนะครับ
นอกจากนี้ก็มีการเปิดเผยแชทไลน์ของพระรูปนี้
ส่งข้อความไปจีบอาจารย์สาวเชิงชู้สาวต่างนั่นนะ
มีคลิปแอบถ่ายอาจารย์สาวลักษณะเหมือนเป็นการคุกคามทางเพศ
ถ่ายที่หน้าอกผู้หญิงอะไรแบบนี้ขณะที่นั่งรถโดยสารด้วย
อาจารย์สาวคนนี้เป็นอาจารย์สอนพระรูปนี้แหละ

ก็คือพระรูปนี้ไปเรียนอยู่ใช่ไหมแล้วมีการเชิญอาจารย์ไปสอน
ก็ชอบอาจารย์คนนี้ไปแอบถ่ายหน้าอกเขา
เอาสอดไปสอดมาไปหลงรักอาจารย์ซะอย่างนั้น
แต่เป็นพระนะนะครับงงไปอีกนะฮะ
ในเวลาต่อมาอาจารย์ท่านนี้ไปแจ้งความแล้วกับพระรูปนี้
สองข้อหาคือก็เรื่องของการพฤติกรรมที่ทำให้เหมาะสมอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ทำหนังสือร้องเรียนไปยังสำนักพุทธด้วยนะฮะ
ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะแต่เรื่องเนี่ยมันเงียบไปไม่คืบหน้า
ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาแฉอย่างนี้แหละให้มันเป็นเรื่องราวในเฟซบุ๊คในโซเชียลแหละ
เผื่อมันจะคืบหน้าว่าเอาผิดกับพระรูปนั้นบ้าง ฝากผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยนะคะ
ถ้ายังละอะไรแบบนี้ไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ท่านศึกซะ นะครับดีกว่า ดีกว่าค่ะ